เขาบอกว่ามนุษย์ป้า

เขาบอกมนุษย์ป้าคนนี้
มีดบินบินยังไง

มันเป็นบุคคลอันตรายแล้วเนี่ย

โห นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า
ปลามาปลากลับไม่โกง
ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งคะพี่เบิร์ต

เอ้า เขาปลาอะไรกันบ้างคะเนี่ย ไปโดนหัวเขานะ

ปามีดก่อนเขาเรียกว่ามีดบิน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วงสงกรานต์โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่ามีดมันไปโดนหัวคนเข้าเป็นไงอะเนี่ย
เนี่ยปลาข้ามถนนมาแบบนี้นะคะสงกรานที่ผ่านมานี่เองสิบสี่เมษายน
จุดเกิดเหตุตรงนี้คือท่าเรือข้ามฟากนครพนมแขวงคำม่วนเทศบาลเมืองนครพนม
โอ้โหแล้วมันเกิดช่วงสงกรานคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเล่นน้ำสงกรานกันเนอะ
ในคลิปเห็นไหมคะ คุณป้าท่านนั้นเขาบอกอายุประมาณ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะพี่
คือคว่างมีดใส่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนจริงมันก็ไม่ได้ดูไกลกันมากถนนแคบ
ไปสองเล่มก่อนมีดบินแล้วป้าแกก็ส่งเสียงโวยวาย
คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเอาในเมื่อฉันโดนปามีดใส่ฉันก็สาดน้ำใส่เลยก็แล้วกัน
พอน้ำไปสาดโดนตัวป้าป้าทำไงต่อไม่ยอมค่ะ
คราวนี้เอากระถางต้นไม้โยนมาอีกทีนึง
คนอยู่อีกฝั่งก็คว่างถังน้ำใส่ป้าแล้วถังน้ำรอบนี้เฉียดเกือบโดนหัวป้า
นี่จังหวะน้ำไปลองดูอีกทีกระถางต้นไม้เอามาค่ะ
พอกระถางต้นไม้มากระป๋องมาค่ะเอาป้าป้ากระป๋องกลับค่ะ
ต้องตรวจสอบหน่อยเมื่อมีคลิปนี้ปรากฏออกมา
บอกแบบนี้เธอบอกว่าป้าคนนี้ชอบอารวาส
ก่อกวนชอบด่าทอชาวบ้านทุกวัน
ลายทรัพย์สินทางราชการก็มี
วันเกิดเหตุนะมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ป้าก็เอาก้อนอิดไปปลาใส่เขา
ผู้ชายคนนั้นหวิดจะโดนแล้วเกือบบาดเจ็บ
ด้วยความโมโหฝั่งพี่ผู้ชายเขาก็เลยหยุดรถ
แล้วก็ต่อว่าป้าไปพูดว่าแก่แล้วทำไมไม่อยู่ส่วนแก่
เท่านั้นแหละเขาบอกว่าพอจบด้วยประโยคนี้ป้าแกก็เลยยั่วค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเกิดภาพตามที่เห็น

เขาก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาดูหน่อยได้ไหม
เพราะพฤติกรรมของป้าแกเกิดขึ้นแบบนี้หลายครั้งแล้ว

แล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นจริงค่ะ
อันนี้ก้อนหินเครื่องไปไหนครับนี่ อ๋อ เครื่องจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับนี่ที่มาเตะ โดนโมไซค์บ้างบางทีก็โดนสามล้อผมก็มี บางทีก็เฟี้ยงไอ้ไอ้จานอะไรไอ้ไอ้ไอ้จานกระถางธูปที่แกไหว้ผีกันนั่นที่แกก็คว้างข้ามถนนมา แกคว้างประจำครับผมประจำทุกวันคว้างทุกวัน แล้วที่มาช่วงนี้นี่ถือมีดเลยครับตอนนี้ถือมี อ๋อครับ ครับ ครับ

แล้วเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยดูสิ

แล้วคือเดือดร้อนกันหมดไงพี่เบิร์ต
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองนครพนม
บอกว่าเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานก่อนเดี๋ยวเตรียมดำเนินคดี
เดี๋ยวอย่างแรกเลยต้องไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน

และโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ต้องเข้ามาดูแล
ไม่แน่ใจว่าคุณป้าแกจะมีครอบครัวมีลูกมีหลานไหม
อาจจะต้องเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ